มีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
หลังจากที่ให้บริการสักระยะหนึ่งมาแล้ว
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คืออาคารผู้โดยสารหลังใหม่ในส่วนของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ
จะสังเกตเห็นว่ายังคงมีผู้โดยสารนั้นมาใช้บริการตามปกตินะครับ
โดยผู้โดยสารส่วนใหญ่นั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าระบบให้บริการนั้นมีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นครับ
บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอทเปิดให้บริการอาคารผู้โดยสารภายในประเทศหลังใหม่สนามบินดอนเมืองอย่างเป็นทางการ
ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสอง ปีสนามบินดอนเมืองนะครับ
มีพื้นที่บริการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบให้บริการที่ทันสมัย
แตกต่างจากระบบของอาคารผู้โดยสารหลังที่หนึ่งและแตกต่างจากระบบของสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ทำให้ผู้โดยสารที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสะดวกและรวดเร็วขึ้น
แม้ในบางช่วงทดลองเปิดให้บริการตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังมีความสับสนกับระบบใหม่บ้าง
อย่างไรก็ตามยังอยากให้เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
ทั้งลานจอดรถและแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดภายในสนามบินเพิ่มเติมครับ
ก็ดีกว่าอาคารที่แล้วมันรู้สึกแออัดหน่อยอะค่ะ
รู้สึกเหมือนหมอชิตมากเมื่อก่อน ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบโหลดสัมภาระก็ก็ดีขึ้นนะคะ
ก็ค่อนข้างสะดวกกว่า ก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
อืมครับ

จะมีการเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสาร
ทั้งสองอาคารจากเดิม สิบแปด ล้านคนเป็น สามสิบ ล้านคน
ขณะเดียวกันจะสามารถสร้างรายได้นอกเหนือจากธุรกิจบริหารสายการบิน
ให้แก่ทอทเพิ่มมากกว่าปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทจากเดิมปีละ ห้าพัน ล้านบาท
ขณะเดียวกันทอทเตรียมพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่สาม
วงเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทคาดว่าจะเสนอให้คณะกรรมการบริษัท
พิจารณาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับ สำหรับการพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่สาม
มีการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารหลังที่หนึ่งและสร้างลานจอดรถเพิ่มเติมไม่ต่ำกว่า สามพัน คัน
พร้อมจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าครับ เราเปิดเทอร์มินอลสองที่เห็นแล้วเนี่ยนะครับ
ระยะต่อไปคือเราจะไปปรับปรุงเทอร์มินอลหนึ่งนะครับที่ให้เป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่สมบูรณ์
เพราะว่าเดิมมันมีแยกส่วนที่เป็นอาคารภายในประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศที่เราจะปรับปรุงโดยที่จะให้ไม่กระทบกับการให้บริการ
ปัจจุบันสนามบินดอนเมืองเป็นสนามบินที่มีจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินต้นทุนต่ำหรือสายการบินโลคอสสูงที่สุดในโลกนะครับ
เมื่อการพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่สามแล้วเสร็จจะสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มเป็นถึง สี่สิบ ล้านคนต่อปีครับ
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสนามบินดอนเมืองครับ